คุณผู้ชมฮะเราจะทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

ร้านที่เราจะแนะนำวันนี้นะคะบอกเลยว่า
นี่เขาแนะนำมาร้านเห็ดเพาะจึ้ง
อร่อยทุกเม็ดแพ็คแบบศูนยากาศ

ประกันความพอใจของลูกค้าด้วยนะคะ
เห็ดเพาะของเขาเป็นเห็ดตามธรรมชาตินะ

แล้วก็มีให้กินทุกฤดูย้ำ
เพาะนี่ไม่ได้หาทานง่ายนะ
แต่ร้านเขามีให้กินทุกฤดูนะคะ
ได้น้ำหนักเห็ดล้วนเพราะว่าเขาล้างทำความสะอาดล้างดินออกหมดแล้ว
พิเศษแล้วแช่ฟรีดได้นานถึงหกเดือนครึ่งกิโล
บาทส่งฟรีทั่วไทย
เห็ดเพาะนี่เอาไปทำอะไรก็อร่อยนะ
ดิฉันชอบแกงผักหวานใส่เห็ดเพาะอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ

ตามไปสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้

อยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราฝากร้านก็ส่งรูปมา สองถึงสาม
ภาพหรือคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีรายละเอียดสินค้าด้วยนะ
ถูกต้องเรานะฮะพร้อมจะเป็นสื่อกลางนะ
ในการนำเสนอแล้วก็เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของคุณผู้ชม

ใช่เราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันเนาะคุณผู้ชม